เอาจริงนะสัตว์เลี้ยงบางทีเนี่ยมันดื้อ
สอนอะไรบอกอะไรก็ไม่ฟัง
แล้วถ้าเกิดว่าดื้อนะจะต้องเจอแบบนี้เลย
ให้ไหล ไป ให้ลอยลง

ถูกปล่อยลอยแพ้เลยเหรอคะ

ลักษณะเหมือนเล่นร่องแก่งอะ
โดนปล่อยทิ้งน้ำเลยเป็นยังไงเล่า
เหมียวสองแสบแสบดีนักใช่ไหมล่ะ
ดูทรงแล้วน่าจะสนไม่ใช่ย่อย
ทิชชู่ในบ้านน่าจะกระจัดกระจายพอสมควร
ปล่อยไปนานนี่มันลงทะเลเลยนะ

น้องจัดการแสบนักเอาน้องใส่กระมังลอยน้ำไปเลยนะคะ

คือเจ้าของคลิปเขาทำคลิปนี้เพื่อความสนุกเท่านั้น
คือที่บ้านเขาน้ำท่วมคุณผู้ชมเห็นไหม
เขาไม่ได้ปล่อยให้น้องเหมียวลอยทิ้งไปเรื่อยนะ
เขาก็จะหาวิธีช่วยเหลือสัตว์ของเขาแหละ
แล้วเขาก็เลยสร้างคลิปนี้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างเสียงหัวเราะเท่านั้น
เออเอาเป็นว่าถ้าดื้อแล้วก็ไม่โดนแบบนี้หรอก
อาจจะมีวิธีอื่นในการจัดการอย่างเช่น

แมวไม่ใช่เด็กครับ บังคับไม่ให้ดูการ์ตูนสามวัน
คล้ายกันเด็กแมว